เตือนภัยคนที่ชอบเที่ยวสถานบันเทิงคุณผู้ชม
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นสถานที่ที่มีความเสี่ยงหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
นี่คือสภาพเธอเธอนอนไม่รู้สึกตัวเลยคุณผู้ชมฮะ
เหมือนว่าโดนยาสลบหรือยังไรไม่ทราบ

แผลถลอกน่าจะมาจากการล้ม
เธอก็กลัวจะเสียมารยาทก็เลยหยิบแก้วนั้นเข้ามาดื่ม

คุณว่าบอกว่าเธอสลบหน้าทิ่มพื้นเลยอะ

เลือดกำเดาไหลเข่าแตกจมูกอักเสบ
ธาตุไฟแตกเลือดออกทุกรูในร่างกายเลย
คุณว่าบอกว่าเธอโชคดีนะที่ร่างกายเธอแข็งแรง
ถ้าเกิดนอนน้อยและดื่มเยอะเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ดีไม่ดีเธอจะช็อกเอา
เกิดมาไม่เคยเป็นแบบนี้เลยเธอบอกเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้แก้วนั้นน่ะ
คนที่ยื่นมาให้ใส่อะไรลงไปแต่น่าจะไม่ใช่ เหล้าสุราหรือของเมา
แต่ฤทธิ์มันคล้ายกับยาสลบที่ไว้ใช้เวลาผ่าตัดเพราะเธอบอกเธอสลบไปเลยนะ

บอกน่ากลัวมากหลังจากนี้จะไม่รับแก้วจากคนแปลกหน้าอีกแล้ว
ดีที่ยังฟื้นขึ้นมาได้โชคดีที่ไม่สลบยาว
แล้วเธอก็ฝากเตือนให้ระวังกันด้วย เพื่อนเพื่อนของเธอครับ
ต่อไปนี้ ให้ปฏิเสธไปเลยคนไม่รู้จักแล้วยื่นแก้วไปให้อย่าไปกินเลย ค่ะ
แล้วก็มีคนถามว่าใครเนี่ยทำเธอจำได้หรือเปล่า
โชคดีที่คืนนั้นแฟนเธอไปด้วยครับไม่อย่างนั้นเธออาจจะโดนอุ้มไปแน่
กินเข้าไปแป๊บเดียวง่วงเลยหลับเลยดีไม่ดีโดนอุ้มไปด้วย
เผลออาจจะมีการใส่กลุ่มทิงเจอขาวเข้าไป
ยานี้จะทำให้เลือดสูบฉีดเยอะ